มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจมากจากข้อมูลที่เขาส่งมาให้
เขาบอก คุณเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการทำแท้ง

คือเพื่อนผมมันก็มีปัญหา
ผู้หญิงมันก็บอกว่าเอาไงดีวะ

เราทำอะไรทำอะไรได้วะหรืออะไรยังไงวะ
บอกว่าเนี่ยมีเพื่อนอีกคนบอกว่านี่นี่ช่วยพาเราไปหน่อยดิ

เออมึงนั่งไป คือเหมือนกับให้ไปเป็นเพื่อนทำแท้งหน่อย

ก็สรุปพี่นั่นแหละเป็นคนพาเขาไปด้วย
ใช่ แต่ว่าผมไม่ได้มีวิญญาณเด็กมาเกาะตามหลัง

เหมือนในหนังหรือว่าหรือคนที่เป็นโทษนะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่
แต่ว่าไอ้ความไม่ดีงามในครั้งนั้นเนี่ย
ที่ผมเป็นคนนั่งไปด้วยในรถเนี่ย
มันก็เลยแบบมันมันเป็นบาปเหมือนติดความผิดบาป
ซัมติงในใจที่มันที่มันมันบอกไม่ถูกเหมือนกันอะ
แต่ว่าผมก็ทำบุญทำบุญอะไรไปแล้วนะ
จนจนจนอันนี้เป็นความรู้สึกบาปในใจ
แต่ว่าจนกระทั่งผมเจอพ่อภรรยาผมนะ
เขาสื่อสารบางอย่างอะไรได้
ทักขึ้นมาว่ามีอะไรเคยทำอะไรแบบนี้อยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนเขาไม่พอใจแล้วเขายังโกรธอยู่
ที่มันไปที่ที่ทุกวันนี้การงานมันไปได้ไม่สุดเนี่ย
แทนที่มันจะไปได้ดีกว่านี้เนี่ยติดตรงนี้อยู่หรือเปล่า
พ่อภรรยาตัวเองแต่เหตุการณ์นี้เกิดสมัยที่เราเป็นวัยรุ่น
ใช่ เขาไม่เคย แต่พ่อเขาไม่เคยรู้มาก่อนอยู่แล้ว
หรอกไม่รู้หรอกเขาทักขึ้นมา แล้วยังไงพอคุณพอคุณพอพอพ่อทักมา
พูดว่าเออจริงเราก็นั่งคุยกันนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
บอกยังยังแบบว่า เออทำไมมันทำไมทำไมมันถึงไม่ไม่จบไม่สิ้นไม่เลิกไม่ลา

แต่ว่าเขาไม่ได้มาทำให้ชีวิตที่เราแย่พัง
แต่ว่าแต่คนที่เป็นคู่นั้นอันนั้นก็หนักอยู่

แสดงว่าคุณพ่อตาของคุณเนี่ยเป็นคนมีเซนต์
คุณบอก อืม ก็มีสัมผัสญาณ เขาเรียกสัมผัสญาณนะที่พ่อ
เขามีทายอะไรคุณอย่างอื่นอีกไหม
เวลามีปัญหาหรือว่าช่วงนี้ติดขัด
หรือเชื่ออะไรเขาก็ถามเขาเขาก็จะบอกวิธีแก้
ไปทำบุญให้มันไปทำบุญให้ถูกวิธี
วิธีที่พ่อบอกคือบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปทำบุญเกี่ยวกับ ล้างห้องน้ำนะ

ถ้างั้นไปทำบุญเกี่ยวกับการอิฐหินปูนทราย
เครื่องเครื่องมือเครื่องสร้างก่อสร้างดี
ช่วงนี้ไปทำเกี่ยวกับแสงสว่างนะ

แสดงว่าพี่กำลังจะบอกในแต่ละช่วงของชีวิตของคนเรา
บางทีเจ้ากรรมนายเวรเราก็ต้องการบุญที่ต่างกัน
ถูกต้องครับมารุ่นใหญ่

เวลาแต่ละช่วงชีวิตเราอะมันจะมีช่วงขึ้นช่วงลง
แล้วแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเจ้ากรรมนายเวรของเราอะ

บางทีอาจจะต้องเผากระดาษไปแทนบ้างอะไรบ้างอะไร

ผมก็ทำครับ ผมก็ทำครับ
ดูดูคุณเป็นคนไม่น่าจะมาทางนี้ ได้นะ เห็นไหม
ผมเคยแบบว่าจุดเผากระดาษให้พ่อ
พ่อผมแล้วก็ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะข้าวเข้าหน้าบ้าน

ก็ยังไม่ได้ติดขัดอะไรนักหนานะ
ถามว่าชีวิตในการดำเนินชีวิตทุกคนมันก็มีปัญหาในบางจังหวะของการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ราบรื่นบ้างสะดุดบ้างแต่ในที่สุดก็ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แสดงว่าเมื่อก่อนพี่ไม่เชื่อเรื่องปฏิหาร

ไม่เชื่อเรื่องการแก้เคล็ดแก้ดวง
ไม่ไม่เชื่อหรอกครับคือมันไม่ใช่ไม่เชื่อขนาดนั้น
คือยังไงแล้วคนไทยสวดมนต์ไห้พระเป็นเรื่องปกติ
แต่การจะมาขอพรขอเทพขออะไรอย่างนี้ไม่เคยทำ
เต็มที่เราก็เข้าวัดสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วอะไรเป็นคนที่อะไรเป็นสิ่งที่แบบดึงดูดใจให้คุณมามาทางสายนี้อะ

ความสบายใจพี่หนุ่ม ผมก็บอกไม่ถูก
เออสักอย่างหนึ่งที่เชื่อแล้วทำแล้วสบายใจแล้วก็ได้ผล
แล้วก็เห็นผลบางอย่างกับชีวิตจริง
แล้วนอกเหนือจากนี้อย่าง พ่อตาทักอะไรอีกบ้างฮะ
พ่อเขาบอกว่าช่วงนี้ระวังนะจะอารมณ์ร้อนมากสะกด
ตัวเองให้ได้นะไม่งั้นไม่งั้นงานที่ทำอยู่พังทั้งหมดเลยนะ ที่จัดที่ทำอยู่ทั้งหมดเนี่ยเละแน่ๆเพราะว่าเราจะขึ้นมากในช่วงเวลานี้นี้นี้นี้
แล้วเป็นอย่างนั้นจริงก็คือว่าผมรู้สึกว่าเวลาอะไรเล็กน้อยมากระทบอารมณ์
กระทบแม้กระทั่งกับข้าวไม่อร่อย มันรอปี๊ตลอดเวลา มันพีคเลย
มันเหมือนมีอะไรสักอย่างที่มาพร้อมทำเร็วดิ เร็วดิ เร็วด่าเลยด่าเลยด่าเลยด่าเลยตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราเองเราก็เออ
ใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นไม่เป็นไรอย่าไปโกรธทำไมโกรธทำไมวะ
เฮ้ยไม่โกรธไม่โกรธเออช่างมันช่างมันช่างมันไหนไหนไม่ได้ไม่ได้โลอีกแล้วเหรอไม่โล
เอาทำไงมึงกูจะถ่ายหนังไงเนี่ยฮะเอาใจเย็นเอาหาใหม่หาใหม่ ต้องพยายามเตือนสติตัวเองตลอดเวลา
แล้วมันก็ผ่านไป อ๋อจะต้องกดอารมณ์ตัวเองให้มากที่สุด
แล้วมันก็ ผ่านไป ดีกว่ากองแตก ไม่ สบายใจขึ้น แต่มีอีกเรื่องหนึ่ง
คุณพ่อของภรรยาทักมาอีกบอก

คือมันเหมือนมันเหมือนเดินทางไปไหน

คือนอกจากความไม่เรียบร้อยเอาคล้ายๆที่เขาว่าฮวงจุ้ยอะ
ถ้าหน้าบ้านคุณมีกระเบื้องแตกหรือพื้นแตกหรืออะไรอย่างนี้

กันในมุมหนึ่งที่ไปเจอผู้ใหญ่ไปทำงานทุกวันนี้เราก็โตแล้ว

ถ้าสมมุติแฟชั่นมันเป็นขาด เออแล้วกางเกงขาด

ก็ใส่ครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ใส่ไปในที่ที่แบบว่าเราจะต้องไปทำ
ตัวคุณเองสมัยก่อนคุณจะไม่ชอบสีเขียวเลย
แต่พอหลังจากที่คุณมาเชื่อเรื่องดวงเนี่ย
คุณชีวิตต้องมีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลย

เวลาไปทำงานช่วงถ่ายบวกมันจะถอนที่ภาคเหนือก็ดู

จุดเปลี่ยนของผมคือตอนที่ผมทำละครเรื่องฆ่าบดิน

แล้วก็แบบว่าผมรู้สึกว่าผมเจอใน location หลายอย่างผม

โรงแรมนึงนะตอนแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยเหมือนรีสอร์ทเลยสวยอันหนึ่ง

เฮ้ยทำไมโรงแรมนี้แบบว่าฟังก์ชันกับแบบว่ารอบ
ตึกมันออกแบบสถาปัตย์แปลก
เพราะว่าทางดงทางเดินดูแปลกดูเป็นรีสอร์ทโอเค

พอเปิดประตูเข้าไปเอ๊ะทำไมโรงแรมนี้มันมีท่อออกซิเจนกับที่ใส่น้ำเกลืออยู่ที่หัวเตียงวะ
เฮ้ยอ๋อโรงพยาบาลเก่านี่ว่า

เอานอนพักเอาวะเดี๋ยวทุกคนก็ตอนนั้นผมเข้าไปถึงก่อนผมเห็นก่อน
เอาละมีมีที่เสียป้ายหน้าห้องเปิดไปปุ๊บเจอไอ้ที่เอา
เขาตัดตกแต่งให้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

พอทุกคนในกองมาถึงเสร็จปั๊บมีใครไม่รู้ในกองถ่ายว่า
เฮ้ยโรงแรมโรงพยาบาลเลยโรงแรมแล้วอย่างกับโรงพยาบาลมีผีเหรอเนี่ย
ไฟดับปุ้ง

เออ ผมนั่งด้วยนะครับ

แล้วคืนจะต้องไปนอนโรงแรมนี้กี่คืน

เตียงในห้องจะมีสองเตียง

ปุ๊บ ผมนอนเตียงนี้เลยดีกว่า

แล้วก็มีอีกเตียงที่ว่างอยู่ แต่ว่าคืนนั้นน่ะ

รู้สึกว่าเหมือนมีใครนอนอยู่ข้างทั้งคืน ผมไม่กล้า
พี่ชื่อตันชื่อน้าแสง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

ผมก็ต้องไปที่จังหวัดสุรินทร์
เพื่อไปทำพิธีคล้องช้าง
ต้องทำพิธีเกี่ยวกับช้างผมต้องทำเกี่ยวกับช้าง

เข้ามาเรื่อย ใช่ เริ่มตั้งแต่พิธีคล้องช้างเนี่ยนะ

พี่เจออะไรตรงพิธีคล้องช้าง เขาดึง

เพื่อเสี่ยงทายในความสำเร็จของงาน

เขาดูแล้วโอเคเรียบร้อยดีสำเร็จสวยงาม

เขาเรียกเชือกสารประกรรม

เวลาทำงานเกี่ยวกับช้างติดตัวไว้ เออผมก็ติดตัวไว้แล้วก็ แล้วก็ราบรื่นดี
มีตอนแรกที่ไปดูที่บล็อกช็อตแล้วยังไม่มีของพวกนี้
เคยโดนช้างวิ่งไล่กระทืบ
ไปดูโลฮะจะไปบล็อกช็อตแล้วเจอช้างลูกจอดจอดอยู่ที่ตัวโอ้โหโคตรน่ารักเลยเอ้ยน่าเล่นว่ะ
เดินเดินไปเพื่อนสามคนเฮ้ยไปดูช้าง
ไปดูช้าง วิ่งมานู่นปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหผมวิ่งกันแบบว่าช้างวิ่งไล่ไงพี่ ช้างวิ่งไล่กระทืบ พวกผม ใช่มันนึกว่าจะมาแกะแยะ ทำอะไร ลูกมันไง ลูกช้าง คือจะไปเล่นจะไปเล่นกับลูกเขา เออ เออเออเออเออ แสดงว่าพี่ก็เจอเรื่องแปลกๆเยอะ ตั้งแต่มาทำละครแสดงว่าคนทำละครบางทีต้องเข้าป่าเข้าดง ต้องไปเจออะไรที่บางทีมันไม่ใช่แม้จะเป็นยุค สี่จี แล้วแต่ พวกนี้มันมีจริงๆครับ เอาคุณต้องเข้ากันอยู่แล้ว

แล้วก็ทำทงมาสำหรับคนค้าขาย

ทำไมอะ ทำไมทำไมเพื่อ อะไรฮะ ทำไมอะ แล้ว แล้วก็

คือถ้าคุณไปค้าขายคุณไปตลาด

ฝนตกขายไม่ได้ อืม ถูกต้อง
ให้แม่ค้าเอาไว้ไปขายของ
ฝนจะได้ไม่ตกของจะได้ขายได้

กองถ่ายฝนตกทีเงินมันคือหายไปหมด

แล้วคือทำไมถึงต้องต้องชักอย่างนี้ด้วยเหรอ?
เสียบไว้ข้างลุงเป้แล้วก็คาไว้อย่างนี้ตรงแถวมอนิเตอร์
แล้วมันช่วยได้จริงไหมสิบสิบสิบฝนห้ามได้กี่ฝน

ผมอ้างอิงค่ายอมรินทร์เพราะตอนนั้นผมใช้ธงนี้เยอะมาก
ผมว่าไม่ตกพี่หนุ่มไหว้ใช้ทงไม่ตกที่เหลือบอกว่าตกหมดเลย
เนี่ยฝนกำลังจะตกแล้วมีละอองละอองมาว่าเออ
แล้วก็ถ่ายได้ แล้วก็ถ่ายได้ แล้วพอเสร็จงานขนของขึ้นรถ
เสร็จรถออก ครับ กระนำ พี่ก็เลยเชื่อว่า ผมก็เลยเชื่อไง
ผมก็ไม่รู้ผมบอกไม่ถูกคือใครจะไปเชื่อวะ
พอโดนกับตัวเองเออมันมีจริงไหมแล้วทำไมมันมีอยู่แล้วเราจะไปทิ้งทำไมวะ
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละที่จะทำให้เรางานเราราบลื่นมากขึ้น
ก็ ทงอันนี้ก็คือเป็นผ้ายัน
แน่นอนว่าถ้าสมมุติเราติดตามกันคนไทยเกือบทั้งประเทศจะต้องผูกพันกับพ่อพี่แหละ
เพราะพ่อพี่ก็สร้างเล่นละครเล่นหนังมาเยอะมากครับผม
อยู่กับวงการบันเทิงเป็นปูชนียบุคคลมาเลย

คำถามที่จะต้องถามลูกทุกครั้งเมื่อสูญเสียใครไป

บางเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะเจอพ่อเวลาผมไปต่างประเทศ

ญี่ปุ่นกับฮ่องกงพ่อไปบ่อย
เพราะว่าพ่อต้องไปตัดหนังไปเทเลซีน

ก็ต้องไปทำสีหนังแก้หนังแก้สีหนังที่ญี่ปุ่นบ่อย
พ่อไปญี่ปุ่นเพราะพ่อเคยไปเรียนภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นมา
ที่เมืองเกียวโตเมือง ที่พ่อไปเรียนหนังสือ อืมอ๋อเมืองที่คุณพ่อคุณเคยไปเรียนที่ นั่นอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าอ่าพระองค์ชายใหญ่ พระองค์เจ้าพนุพันธ์ยุคน อ่า อืมพ่อ ตอนนั้นน่ะพระองค์พานุส่งพ่อไปเกียวโต ตอนปียุคนู้น นะพี่ ครับ ครับ แล้วหนุ่มอะตอนนั้นไปทำรายการแล้วไป นอนที่เกียวโตโรงแรม
อาจจะคนละที่คนละทางแต่เมืองเดียวกันนั่นแหละหนุ่มฝั่งหลวงพ่อหน
ก็พ่อก็มาหามาคุยเป็นยังไงบ้าง

ก็เหมือนแบบว่าเออพ่อเป็นไงคุยกันบ้าง
ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยผมจำเรื่องราวที่คุยไม่ได้
พอคุยเสร็จแล้วก็โชคดีลูก

คือมันก็เหมือนเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่า
ทำไมถึงต้องไปเมืองที่พ่อเคยอยู่ที่นั่น
ถูกไหมผมก็ไม่รู้เห็นบอกตอนไหว้เจ้านี่

อันนี้มันลึกมากจนผมไม่รู้จะเล่าได้
ความเชื่อส่วนบุคคลกันแล้วกัน ถวายนี่แหละ

แต่วันนั้นเนี่ยเอาไอ้เก้าอี้ที่เอาไปนั่งเนี่ย
เป็นเก้าอี้ไม้เก้าอี้ในเก้าอี้สนามจะไม้ไม้ไม้ซี่
คือถ้าอยากนั่งให้สบายต้องมีเบาะรองล่ะ
มันถึงจะนุ่มเพราะไม่งั้นมันจะติดแข็งที่ซี่
แล้วก็เราก็ทำให้พ่อไปเรียบร้อยเสร็จ
พอตอนค่ำก็เจอพ่อไฟล์พ่อตา
ก็ถามพ่อวันนี้หนูทำให้พ่อหนูแล้ว
พ่อได้รับยังเรียบร้อยไหม เออเรียบร้อยดีแต่พ่อเขาบ่นเจ็บนะ ฮะ ฮะ พ่อเขาบ่นว่าเจ็บนะไม่เอาอะไรลองมานั่งหน่อยอะ เออใช่ เออว่านั่งบนเก้าอี้ซี่ไม้นี่ว่า
คือเขารู้ได้ยังไง ใช่แปลว่าเขามาใช่ไหมเราก็ไม่รู้ แสดงว่าไอ้ที่เราไหว้เจ้าเขาถึงบอกว่าต้องเอาของดีๆไหว้นะ อย่าเอาของไม่ดีไหว้นะ ถ้าเรา ครับ
กินเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บุคคล

เขาสั่งอะไรอย่างนี้เลย เขาปิดวัดเลยฮะ
จริง เออ วัดไหว้นะครับไหว้บรรพบุรุษเนี่ย แต่ที่แน่ๆ คุณเองเนี่ย
เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นกรรมการสร้างพระเวท
แต่เห็นบอกสร้างพระก็สร้างเหมือนกัน
เคยสร้างพระใหญ่เท่ากับตัวคุณด้วย

ช่วงนี้ระวังคนด่าเยอะคนนู่นคนนี่
ระวังคนจะเล่นลับหลัง ระวัง คุณพูดคุณ

คอยดูนะ เตือนไปไม่เท่าไหร่นะไม่นาน

ครมดดำไม่ค่อยสนุกเนอะ
ลองลองพิจารณาเขาดูอีกที

ผมว่ามันมันมันเคย

พ่อ เออจริงเหรอพ่อพ่อไปสร้างพระองค์หนึ่ง

เอาให้ใหญ่บังตัวเราให้ได้แต่ไม่ต้องยืนนะเอานั่งก็พอ
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ก็ผ่าน เป็นแสนเนาะ

ครับ ต้องมีสลักช่วงสลักชื่อมีอะไรอย่างนี้ไหม ครับครับ

ซึ่งเรา ติดกับเขาในหำหาม

พี่ของขังศัยศาสตร์
พุทธคุณ ทุกสิ่งทุกอย่าง
การไหว้บรรพบุรุษการไหว้เทพการไหว้
สำหรับตัวพี่ณพศนี้วินาทีนี้
พี่คิดว่ามีจริงไหม

แต่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
ดนจิตดนใจให้เรากระทำดี
ในการที่เราเข้าไปเชื่อเข้าไปศรัทธากับสิ่งเหล่านี้

พาให้เราไปในทางที่ดีงามและกระทำดีแล้วก็คิดดี
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราคิดปุ๊บเนี่ย
มันจะท้อนให้เห็นว่าเออจิตใจมันดีงาม
คิดดีจิตใจดีชีวิตมันก็ดี
แล้วการแก้กรรมการแก้อะอย่างถ้าสมมติบางคนอาจจะเหมาะกับ
ได้ยินเขาว่าการแก้กรรมแต่อย่างพี่เนี่ย ครับ
แก้ตามวาระและโอกาสนั้นหรือแก้ตามที่พ่อตาบอก
พี่คิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันช่วยนะวินาทีนั้นผ่านพ้นไปได้ยังไง

เราไม่ขอขออนุญาตไม่ใช้คำว่าแก้กรรม
เราว่ามันเป็นการทำบุญ
เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นมากกว่า
ณวินาทีนั้น ว่าร่างกายเราต้องการอะไร ใช่

เพื่อทำให้สิ่งที่คือเราเคยทำไม่ดีมามันหายไป

สิ่งที่ไม่ดีก็คือสิ่งที่ไม่ดีที่เราเคยทำมา
แต่ตอนนี้เรามาทำสิ่งที่ดีเพื่อให้ชีวิตต่อไปเราดีขึ้น
เราเชื่อแบบนี้มากกว่า
เอาละฮะวันนี้ได้ฟังจากพี่หนุ่มอัธพร
ผู้กำกับที่วันนี้หลายคนอยากร่วมงานด้วย

ติ๊กกับชาคริสเขาไม่ได้ทำงานด้วยกันมายี่สิบปีแล้ว

วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มอัธพรมากที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์
แล้วก็มาให้แง่คิดหลายอย่างกับเรา
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อเลยก็ได้

คุณครับผมขอบคุณครับพี่หนุ่มขอบคุณครับ
เอาละครับเรียกว่าเต็มอิ่มกับทุกเรื่องจริงๆนะครับ

ซึ่งจริงผู้ชายสายอย่างเขาไม่น่าจะเป็นสายมูได้นะ

แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเขาไม่ไปทำละคร
ไปเจอสิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ที่วิทยาศาสตร์
ธรรมชาติไม่รู้ธรรมชาติเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง

เขาบอกว่ามันถึงช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งเดี๋ยวพวกนี้มันจะเข้ามาเอง

แต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อเขาจริงๆว่าเออบางทีการทำบุญ
มันอยู่ที่เวลานั้นบุญเราต้องการอะไรจริงนะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เชื่อแต่แก้กรรมเราแก้กันไม่ได้อยู่แล้ว
รรมคือการกระทำเออวันนี้เราก็ได้สติกันพอสมควร

กรรมคือการกระทำกระทำดีกระทำชั่วมันอยู่ที่ตัว

เวลาหมดแล้วครับกลับมาพบกับเราสามคนวันนี้หายไปหนึ่ง

และที่สำคัญนะฮะจะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้า